ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคือมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาไม่พอใจ
ตำรวจเนี่ยมาล็อกล้อรถของเขา ทีนี้ก็เลยถ่ายคลิปค่ะ ครับ
ถ่ายอย่างเดียวไม่พอนะคือด่ายั่วยุตำรวจ
แต่ท้ายที่สุดแน่นอนก็ต้องโดนตำรวจแจ้งความกลับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะว่าเขาว่ายังไงบ้าง
ครับ พี่ถ่ายผมก็ถ่ายลงโซเชียลจะดูใคร ก็ไม่เป็นไรครับ เอาได้ครับ ไปเห็นเห็นป้ายห้ามจอด เอาได้ได้เนี่ยป้ายมี ป้ายห้ามจอดครับ ป้ายห้ามจอดตรงนั้นจอดได้ไหม
ไม่ได้ครับ ตรงนู้นจอดได้ไหม ไม่ได้ครับ ไปล้อ
เดี๋ยวนี้ ไปล็อก แต่ถ้าไม่ล็อกนะเป็นเรื่อง คนอยู่หลังรถมาล็อกได้ไง ครับพี่น้องครับ ตำรวจไทยพี่น้องเอ้ยตำรวจ ครับผมจะไป ต่อไปผมไม่ได้แล้วก็ทำที่ผมล็อก ครับผม เออ ลงสะพานก็อันตรายแล้ว
โอ้บอกตำรวจไทยนี่ผู้ชายคนที่เขาถอดเสื้อเนี่ยนะคะ
ไม่พอใจตำรวจที่มาล็อกล้อค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
มีคันอื่นเนี่ยจอดเหมือนกันเนี่ยแล้วมีการไปบอกด้วยนะ
ให้ตำรวจไปจับคนอื่นไหมล่ะสั่งเลยอะสั่งตำรวจแบบนี้ค่ะ
ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเพิ่งแชร์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะคะ
ซึ่งเขาก็เขียนประชดแหละพลเมืองคุณภาพทำผิดและฝ่าฝืนกฎหมาย
ถ่ายคลิปไลฟ์เฟซบุ๊กประจานตัวเองระบุพิกัดด้วยนะ
บอกว่าสนอุดมศุกร์งานจราจรสนอุดมศุกร์ท่านต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามเลยค่ะ
สารวัตรจราจรสนอุดมศุขพันตำรวจโทธีรพงศ์ธีรพลโสมโสพินนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ ตำรวจที่ถูกผู้ชายคนนี้ด่าทอแจ้งความเอาไว้แล้ว
แล้วทางสพอุดมศุกร์ก็ออกหมายเรียกให้ผู้ชายคนนี้มารับทราบข้อกล่าวหา
โดนแน่นอนค่ะดูหมินเจ้าพนักงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่
โทษก็คือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ถ้าเกิดรับสารภาพเนี่ยส่วนใหญ่ศาลก็จะเมตตาให้เหลือโทษปรับนะคะ
แล้วตำรวจเขาก็ยืนยันด้วยบอกว่าถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเนี่ยมันมีป้ายห้ามจอด
คนที่อยู่แถวนั้นเขาจะรู้ดีว่าช่วงเวลาเร่งด่วนห้ามจอดเด็ดขาดเลย
ล่าสุดผู้ชายที่ถอดเสื้อคนนี้เขามาที่สอนอสวมเสื้อด้วยนะ
แล้วก็จ่ายค่าปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ